ประสบปัญหาน้ำเอ่อล้นตลิ่งบางจุดมีน้ำท่วมขังด้วยนะคะ
เพราะว่ามีชุมชนซึ่งอยู่ติดกับริมแม่น้ำเจ้าพระยา
ค่ะ วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะลงพื้นที่ไปมอบถุงยางชีพให้กับประชาชน
ที่ไม่สามารถเดินทางออกมาจากบ้านได้เพราะว่าน้ำท่วมขังรวมทั้ง
วันนี้เราจะไปติดตามสถานการณ์น้ำด้วยนะคะที่อำเภอบางบาน
ติดตามจากคุณพัชรพลลั่นธมเหลืองผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากอำเภอบางบานจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
ขณะนี้นะครับผมอยู่ที่บ้านในคลองตำบลกบเจ้าอำเภอบางบานจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
นะครับด้านหลังของผมก็จะเป็นบ้านเรือนของประชาชนซึ่งส่วนใหญ่ก็ยังไม่ออกจากบ้าน
เนื่องจากเฝ้าระวังระดับน้ำกันอย่างใกล้ชิด
โดยเมื่อวันอาทิตย์ผมได้ลงพื้นที่มาแล้วหนึ่งครั้งผ่านไปสองวันตอนนี้น้ำเพิ่มขึ้นมาอีกสิบเซนติเมตร
ส่วนสถานการณ์น้ำล่าสุดในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
โดยเฉพาะอำเภอบางบานอำเภอผักไห่แล้วก็อำเภอเสนานั้นที่อยู่ติดกับริมแม่น้ำน้อย
ระหว่างตลิ่งกับคันกั้นน้ำชลประทาน ระดับน้ำสูงกว่าตลิ่งเฉลี่ย สองเมตรยี่สิบเซนติเมตร
ชาวบ้านส่วนใหญ่นะครับต้องการให้ชลประธานเปิดประตูระบายน้ำ
ส่วนทางฝั่งซ้ายของแม่น้ำน้อยก็คือทุ่งป่าโมกมีพื้นที่ชลประทานประมาณ สามหมื่น ไร่
เหลือข้าวจะเก็บเกี่ยวสิ้นเดือนกันยายนนี้อีกประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ไร่
การที่ชาวบ้านต้องการให้เปิดประตูระบายน้ำคลองกุดีประตูระบายน้ำวัดใบบัวประตูระบายน้ำคลองตานึ่ง
เนื่องจากชลประธานได้ปิดประตูเพราะระดับน้ำในแม่น้ำน้อยสูงกว่าในทุ่งนั่นเอง
และได้มีการตกลงกับชาวบ้านแล้วนะครับขอชะลอเพื่อให้เกษตรกรเก็บเกี่ยวถึงสิ้นเดือนก่อน
โดยจะตกลงเปิดรับน้ำเข้าทุ่งป่าโมกผ่านประตูระบายน้ำทั้งสามแห่ง
เพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อน ส่วน
ในพื้นที่องค์การบริหารส่วนตำบลกบเจ้านำถุงยังชีพ แปดสิบสาม ชุดให้กับประชาชนที่ประสบอุทกภัยในบ้านในคลองนะครับตำบลกบเจ้าอำเภอบางบาน
ซึ่งส่วนใหญ่ก็ออกมารับด้วยตนเองได้นะครับ
และมีบางส่วนที่ไม่สามารถออกจากบ้านได้เราก็นำขึ้นเรือเพื่อไปส่งมอบให้ถึงบ้านตามจุดต่างๆ
นายวิษณุพงศ์สงวนจัดสัจพงศ์นายอำเภอบางบานเปิดเผยว่าในพื้นที่ขณะนี้นะครับสถานการณ์น้ำยังคงทรงตัวต้องเฝ้าระวังว่าเขื่อนเจ้าพระยาจะปล่อยน้ำเพิ่มขึ้นอีกหรือไม่
หากปล่อยเพิ่มคิดว่าคงท่วมบ้านเรือนของประชาชนอย่างแน่นอน
ก็ต้องบอกว่าบริเวณบ้านที่อยู่รอบริมฝั่งน้ำริมฝั่งแม่น้ำกับริมฝั่งคลอง
ได้รับ ที่ปล่อยมาจากเขื่อนเจ้าพระยาเนี่ย ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเนี่ย
มันไม่สามารถจะระบายลงไปทะเลทัน นะครับมันก็ทำให้เอ่อ
ทีนี้ถ้าถามว่าความสามารถเรารับได้เท่าไหร่
ถ้าปล่อยประมาณสักพันห้านะครับ พันห้าลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเนี่ย ก็จะพอรับได้ครับ
ถ้าหากมีการปล่อยเพิ่มในระดับน้ำต้องเพิ่มแน่นอนครับ
อย่างไรก็ตามนะครับประชาชนส่วนใหญ่ก็ยังคงอยู่กับบ้านเรือนของตนเอง
เพื่อเป็นการเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำ
หากเกิดน้ำท่วมขึ้นมาก็จะได้ขนของหนีน้ำได้ทันนะครับ

รวมไปถึงผู้อำนวยการชลประธานจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
เกี่ยวกับสถานการณ์น้ำที่เกิดขึ้นล่าสุด
รวมไปถึงแนวทางการช่วยเหลือชาวบ้าน
สามารถติดตามได้ในรายการรถปลดทุกข์วันนี้ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
พัชรพลลั่นธมเหลืองข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากบ้านในคลองตำบลกบเจ้าอำเภอบางบานจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ